แต่ว่าคู่นี้เนี่ยเขาคบกันแน่นอน
แล้วก็เปิดเผยแล้วก็ล่าสุดค่ะ
ความหวานทิ่มตาแทงใจคนโสด
เขาบอกว่าคนโสดตายเรียบผ่านหน้าโซเชียลกันเลยทีเดียวนะคะ
ยังคุณต้องดูก่อนแล้วค่อยตายทีเดียว

เขาบอกว่าไม่รู้เป็นยังไง
แท็กทีมโพสต์ภาพคู่หวานค่ะลงในอินสตราแกรมส่วนตัว

เป็นภาพคู่เนี่ยนั่งหันหน้าส่งตาหวานปิ๊งกันนะฮะ
พร้อมกับข้อความสั้นแต่ก็ประทับใจเหมือนกัน
บอกว่าธรรมดาเป็นพิเศษนะจ๊ะ

ตามมาด้วยอีโมจิหัวใจสองดวง
แล้วก็เป็นใบหน้ายิ้มของหมากปรินว่าหวานแล้วนะคุณ
ไปดูฝ่ายสาวกันบ้างคิมเบอร์รี่
โอ้โห มาเต็มจ้านะคะ
แม้จะเป็นภาพถ่ายมาจากด้านหลังเขาบอกว่า

เป็นเพลงของศิลปินชื่อดังระดับโลกอย่างแอดชีแรนนั่นเอง
ดิฉันแปลเนื้อเพลงออกมาเป็นภาษาไทยหวานหยดย้อยเลยนะคุณ
ประมาณว่าเพราะเราตกหลุมรักกันตอนเรายังเป็นเด็ก
เราก็เลยยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมแพ้จ้ะที่รัก
แล้วมันมีอีกท่อนหนึ่งคุณดิฉันไม่อยากอ่านฉันเขินปากตัวเองมากเลย

จูบฉันช้าหัวใจของคุณคือทุกสิ่งที่ฉันมี

แต่ว่าน่ารักดีน่ารักดี
โพสต์แบบนี้เขาบอกแฟนคลับก็ฟินจัดนะ

ร่วมพันแถมพากันแซวดิฉันชอบมาก

เออก็ไม่ต้องอยู่แล้วไงเนี่ยตอนนี้
เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้หมากคิมเขาก็เปิดตัวกันมากขึ้นนะ
เปิดเผยแฟนคลับก็ดีใจแฮปปี้กับคู่นี้กันด้วยนะคะ
ภาพเนี่ยดิฉันว่ายังเฉยแต่พอมาอ่านแคปชั่นปุ๊บสยบทุกศพเลยล่ะจ๊ะ